คุณผู้ชมคะหนึ่งมกราคมที่ผ่านมาที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
มีคนไปพบศพผู้หญิงอายุหกสิบปี

สภาพเนี่ยคือหน้าเลือดอาบเลยนะคะ

แล้วก็ท่อนล่างเนี่ยก็คือเปลือย

ตอนนี้ชาวบ้านบอกไม่กล้าออกไปใช้ชีวิตแล้ว
อยากให้ตำรวจเร่งหาตัวคนร้ายหน่อยค่ะ
ที่สำคัญสุนัขที่ผู้ตาย

มันเดินวนวนอยู่รอบโรงศพไม่ห่างเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งมกราคมที่โคกลาว
บ้านโคกลาวตำบลไพรอำเภอปราศาสตร์นะคะ
ผู้ตายคือนางสำรวยสุรสร

เหมือนโดนของแข็งตีเข้าที่ใบหน้า
มีเลือดไหลออกที่จมูกแล้วก็ปาก
ลักษณะขาซ้ายเนี่ยพับขึ้นมาค่ะ

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่สี่สิบ
บ้านโคกลาวที่เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนางสำรวย
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ

แล้วมันเป็นใครถึงมาทำเหตุการณ์แบบนี้

ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลย

ฉันจะกล้าออกไปที่ทุ่งนาคนเดียวได้ยังไง

ผู้หญิงปกติก็จะพาวัวไปเลี้ยงตามปกติ

อยากให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายมาลงโทษให้เร็วที่สุดหน่อย

มักจะพาไปเลี้ยงวัวด้วยประจำ
มันก็คงจะรู้แหละเนาะว่าเจ้านายมันไม่อยู่แล้วอะ

มันเดินวนอยู่รอบโรงศพ

อยู่กับโรงศพไม่ห่างเลยค่ะเนี่ย
คุณผู้ชมคะหลานของผู้เสียชีวิตค่ะ

เป็นช่วงที่ต้อนวัวกลับบ้านก็ตกใจ

ตอนนั้นหกโมงเย็นก็เริ่มมืดแล้ว

เลือดไหลเต็มเลยเลือดยังไม่แห้งเลยค่ะ
คาดว่ายังตายไม่นาน

แล้วเอามาปิดไว้ที่อวัยวะเพศ
สาเหตุการถูกฆ่ายังไม่แน่ใจว่า

ส่วนที่มีการพบศพเนี่ยก็เพราะว่า

สามตัววิ่งไปหาเพื่อนบ้าน
ที่กำลังนั่งกินกันอยู่เนี่ยนะ

เอ๊ะทำไมหมาวิ่งมาแล้วก็วิ่งออกไป
ก็เลยเดินตามหมาที่วิ่งออกไป
พอตามไปปุ๊บโอ้โหถึงเห็นนะคะ

ก็คือหมาก็เหมือนกับเฝ้าศพอยู่ด้วย

แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาที่เกิดเหตุ

ร้ายไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ
คะ ให้ผู้ชายปล่อยไป
ส่วนมากผู้หญิงหมดตามทุ่งน่ะมีแต่ผู้หญิงเลี้ยงแหละผู้ชายทำงานเนอะ มีแต่ผู้หญิงเลี้ยง ใช่
แถวนี้ไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
รองเท้าจะอยู่ใกล้ประมาณสักสามเมตรครับประมาณสามเมตรครับรองเท้าประมาณนั้น
เดินทางไปพบศพคนแรกมาสอบปากคำในฐานะพยาน
เดี๋ยวจะรอส่งวัตถุพยานที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องส่งไปตรวจที่นครราชศรีมา
ส่วนความเห็นของแพทย์เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีผลตรวจออกมา
ว่าผู้ตายถูกข่มขืนด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพยายามเร่งทำงานอย่างเต็มที่อยู่ค่ะ